ส่วนเรื่องนี้ที่จังหวัดแพร่ระทึกมาก
ล้อหลังรถบรรทุกสิบล้อหลุดกลางถนน
แล้วก็กลิ้งข้ามฝั่งไปชนอู่ซ่อมรถยนต์
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดการติดตามในช่วง

ที่เราเห็นข่าวล้อหลังรถบรรทุกหลุดกลิ้งเข้ามา
เห็นไหมคะชนประตูก็ยังเคราะห์ดีที่ว่าไม่มีใครได้รับอันตราย

เหตุการณ์เกิดขึ้นเวลาประมาณสี่โมงเย็นวันที่หกตุลาคม
อยู่ในอู่ซ่อมรถยนต์เลยนะคะ
เลขที่ หนึ่งสามห้าทับสาม หมู่ที่ห้า ตำบลหัวฝาย อำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่
ตรวจสอบที่เกิดเหตุพบกับยางรถสิบล้อค่ะ

แล้วก็รถจักรยานยนต์สีแดงถูกยางล้อชนล้มคว่ำอยู่ตรงนั้น
ตรวจสอบอีกฝั่งถนนหนึ่งก็พบกับรถบรรทุกน้ำมันอยู่ในสภาพยางล้อหลังซ้ายหลุดออกมา

ใช่คุณสนอเจ้าของอู่ซ่อมรถยนต์
เขาบอกว่าเหตุการณ์ตอนนั้นเนี่ยนะได้ยินเสียงชนดังแบบสนั่นเลย
ก็เลยวิ่งออกมาดูแล้วก็เห็นว่าล้อรถเนี่ยหลุดมาอยู่กลางร้านเขาแล้ว
ซึ่งเมื่อหลายปีก่อนเขาบอกอย่างนี้ว่าเคยเกิดเหตุล้อรถสิบล้อหลุดมาชนรถหกล้อของทางร้าน
อันนั้นก็คือได้รับความเสียหายไปแล้วนะ
แล้วครั้งนั้นเขาทำยังไงรู้ไหม
เขาเอาทะเบียนรถหกล้อที่ถูกชนไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล

ได้โชคหลายหมื่น

เคราะห์แน่นอน รถมอเตอร์ไซค์ที่โดนชน เขาว่าอย่างนั้น ฟาดเคราะห์ดิ
ก็คืออย่างน้อยมันมีความเสียหายแต่ถ้าจะมีโชคมีลาบต่อไป
อันนี้เราไม่รู้หรอกนะมันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
แต่เบื้องต้นเนี่ยบริษัทน้ำมันก็คือรถสิบล้อเนี่ยนะ
เขาส่งเจ้าหน้าที่บริษัทประกันมาประเมินความเสียหาย
และชดใช้ค่าเสียหายแล้ว ก็เลยถ่ายให้ดูว่ารถจักรยานยนต์คันนี้
คือถูกชนแค่นั้นเองมันเป็นตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
ก็เล่าสู่กันฟังมันเป็นเรื่องของอุบัติเหตุเนาะ
แต่เราก็สามารถเชื่อมโยงกับเรื่องความเชื่อได้เสมอ
ความเชื่อว่ากันไป มันก็เป็นอย่างนี้แหละสไตล์ตลอดข่าว
ถูกต้องแต่ก็ต้องอย่างที่บอกแหละว่า
รถบรรทุกต้องตรวจสอบความเรียบร้อยก่อนออกเดินทางทุกครั้งด้วย